คุณผู้ชมคะค่อยไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
เหตุการณ์นี้มีชุดภาพแบ่งเป็นสองชุดภาพใหญ่
ก็คือชุดภาพเหตุการณ์ณจุดเกิดเหตุก็คือที่โรงงาน
กับชุดภาพจุดที่อยู่รอบโรงงานค่ะ
รอบโรงงานมีทั้งบ้านเรือนประชาชนมีทั้งอาคารสำนักงานนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณตี๓
บอกพิกัดของโรงงานที่เป็นจุดเกิดเหตุกันก่อน
โรงงานผลิตเม็ดโฟมมิงตี้เคมิคอลอยู่ในซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าพื้นที่โดยรอบตรงนั้นมีบ้านเรือนประชาชนอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงดูภาพที่เห็นภาพแล้วต้องบอกเลยว่า
ทำให้เห็นว่าเหตุการณ์เนี่ยมันรุนแรงมันน่าตกใจ

ได้ยินเสียงไหมคะ เห็นแสงไฟไหมคะ
นี่คือวงจรปิดจากอาคารสำนักงานนะคะนี่ค่ะ
เวลาก็คือตีสามเก้านาที นี่นะคะ โอ้โห
ค่อยไล่เรียงดูนะคะมีอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้น่าตกใจ
เป็นวงจรปิดภายในบ้าน นี่ค่ะดูภาพกันเลยนะคะ

โอ้โหในบ้านและหน้าบ้าน ภาพในบ้านเนี่ยมันน่าตกใจตรงที่
เขานอนดูทีวีกันอยู่ใช่ไหมคะนั่งดูกันอยู่แบบนี้
แล้วเสียงดังแล้วมันโอ้โหแล้วภาพมันเนี่ย
แล้วจอมันดับไปเลย ภาพเนี้ยคนตกใจว่าเอ๊ะ
แล้วคนที่นั่งอยู่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง
เพราะมันมืดไปหมดเลยค่ะเนี่ยค่ะ เราตรวจสอบให้แล้วนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมได้เห็นคลิปนี้ในโลกโซเชียลไปบ้างแล้ว
คนที่อยู่ในบ้านตอนนี้ปลอดภัยนะคะปลอดภัย
แต่เห็นภาพแล้วน่าตกใจเพราะตอนท้ายของคลิปเนี่ยมันมืดไปหมดเลย
ส่วนอีกมุมนึงค่ะจากบ้านเรือนประชาชนแถวนั้น
โอ้โหอันนี้ด้านนอกบ้าน จะเห็นมีกลุ่มไฟอะค่ะ
โหมไหม้สูงขึ้นไปเหนือท้องฟ้าแล้วกลุ่มควันสีดำภาพนี้ค่ะ
นี่นะคะอันนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ นี่คือหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้น
เขาบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้เห็นกลุ่มควัน
และเห็นไฟแบบนี้มันน่าตกใจจริงจริงค่ะ บ้านอีกหลายหลังค่ะ
โอ้โหบ้านสั่นนะคะแล้วก็ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะคะ
อีกมุมนึงนี่ค่ะ แสงไฟคือโอ้โห
อย่างที่เห็นว่าจะมีสัตว์เลี้ยงที่อยู่แถวนั้นก็สามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน
จากเหตุโรงงานผลิตเม็ดโฟมระเบิดนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ
หมาแมววิ่งกันกระเจิงแบบนี้ค่ะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ โอ้โห
คืออันนี้คือภาพชุดภาพโดยรอบนะคะก็คือหมู่บ้าน
ทั้งในบ้านนอกบ้านรอบหมู่บ้าน เขาก็รับรู้ถึงความรุนแรงของเหตุการณ์เหล่านี้ได้ค่ะ ครับ
ช่วงเกิดเหตุใหม่ๆเลยนะฮะ นี่นะครับทุกผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ
ตีสามสิบนาทีเนี่ยเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยจุดเกิดเหตุก็คือ
โรงงานของบริษัทมิงตี้เคมิคอลจำกัดตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
พื้นที่มันก็คาบเกี่ยวไปอีกหลายแห่งนะฮะในกรุงเทพนี่ก็มาถึงกัน
ไม่ได้ไกลกันมากนะครับเนื้อที่ของโรงงานประมาณห้าไร่นะครับแรงอัด
ทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายในรัศมีห้าร้อยเมตรเนี่ยนี่เสียหายเป็นจำนวนมาก
ค่ะ เจ้าหน้าที่กับรถดับเพลิงเข้าพื้นที่ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุนะครับ
ที่ตำบลราชาเทวะเจ้าของพื้นที่เนี่ยระดมรถดับเพลิงไปสี่สิบคัน
จากพื้นที่ใกล้เคียงก็มาช่วยด้วยมีรถดับเพลิงจากกรุงเทพก็มาอีกสี่สิบคัน
มีอาสาอีกเยอะแยะนะครับมาสนับสนุนภารกิจกัน
นี่เป็นภาพตอนเกิดเหตุใหม่ใหม่นี่นะฮะการดับเพลิงเนี่ย
ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเพราะว่านี่ฮะดูกลุ่มควันนี่ครับ
มันพวยพุ่งขึ้นมาดำถมึนไปหมด ขนาดกลางคืนนี่ยังเห็นควันดำแบบนี้เลย
นะฮะนี่ฮะมันเป็นสารเคมีครับต้องใช้โฟมในการดับไฟนะครับ
แล้วก็ต้องขอสนับสนุนโฟมนะฮะเพื่อเอามาดับไฟ
ที่เป็นโฟมดับไฟเนี่ยจากทั้งบางจากทั้งปตทด้วย
กรมวิทยาศาสตร์ทหารบกด้วยหน่วยทหารพัฒนาแล้วก็ปพด้วย
ระดมมาได้หกหมื่นหกพันลิตรในการเข้าระงับเหตุนะฮะ
เพราะนี่เป็นโรงงานที่เก็บสารเคมีไว้เยอะมาก แล้วต้องนำเฮลิ
นะครับนำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินนะ
ซึ่งตอนนั้นก็มีอุปสรรคด้านทิศทางลม เพราะว่าตอนที่โปรยโฟมลงไปดับไฟเนี่ย
กลางวันเนี่ยฮอก็ขึ้นบินนะครับเพื่อโปรยโฟมนะครับ
แล้วมีบางจุดเนี่ยไฟมันปะทุขึ้นมาอีกในช่วงระหว่างวันนี้
นี่ช่วงเฮลิคอปเตอร์นำโฟมมานะครับ เข้าใกล้มากกว่านี้ก็ไม่ได้อันตรายนะฮะ
ทิ้งลงไปนี่ก็ ต้องขึ้นอยู่กับทิศทางของลมด้วยว่าจะพัดไปตกในเป้าหมายได้มากน้อยขนาดไหนอย่างไร
อธิบดีกรมควบคุมมลพิษ บอกว่าสารเคมีที่รั่วไหลเป็นสารเคมีหลายตัว
หากสูดดมมากนี่อันตรายนะฮะมันเป็นสารก่อมะเร็งด้วยการดับไฟก็ยากมาก
เนื่องจากใต้ดินเนี่ยมันมีท่อต่อกันไปทั้งโรงงานแล้วมีความร้อนสูงมาก
ถ้าจะดับไฟก็ต้องใช้น้ำเข้าไปฉีดให้ความร้อนลดก่อน
จากนั้นถึงใช้พวกน้ำยาที่เป็นโฟมเนี่ยเข้าไปฉีดดับไฟอันนี้ก็ถึงจะได้ผล
ส่วน ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ที่เราลงไปตรวจสอบพื้นที่เนี่ยรัศมีสีแดงนะครับ
ระยะห้ากิโลเมตรจากโรงงานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ต้องอบพยพนะครับ
บางพลีสมุทรปราการแล้วก็เขตประเวทของกรุงเทพ ประชากรในพื้นที่ทั้งหมดมีประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น คน
พื้นที่สีส้มนี่ยังไม่ต้องอพยพออกจากบ้านนะครับทุกผู้ชมครับแต่ว่าต้องเฝ้าระวังสูงนะครับ
รัศมี เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ของโรงงานนะฮะมีประชากรอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คน
แล้วก็มีพื้นที่สีเหลืองเป็นพื้นที่เฝ้าระวังก็คือพื้นที่ระยะสิบกิโลเมตรจากโรงงาน
ทิศทางลมเนี่ย ก็มุ่งหน้าไปตอนแรกเนี่ย ไปแถวแถวจังหวัดชนบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทรา
แต่ค่ำวันนี้เนี่ยเข้ามาทางกรุงเทพแล้วนะฮะแล้วก็มีฝนตกด้วยค่ำวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งหลายพื้นที่ฝนตกลงมาโดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ในรัศมีเนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาเตือนอยู่
บอกว่าฝนที่ตกลงมาเนี่ยมันจะมีสารเคมีที่ถูกชำระล้างลงมาด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ฝนที่ตกลงมาเหล่านี้เนี่ยค่ะมันก็จะไปอยู่ตามแหล่งน้ำต่างในพื้นที่นะคะ
มีคำเตือนออกมาเรื่องของการใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคในช่วง สองสาม วันนี้ด้วย
ถ้าหากมีฝนตกลงมามันจะชะล้างสารเคมีที่ลอยขึ้นไปในกลุ่มควันนะคะ
แล้วตกลงมาในแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นแหม่น้ำลำคลองบ่อน้ำแถวนั้นอันนี้ก็ต้องระวัง
เจ้าหน้าที่ไปสำรวจความเสียหายนะครับ
พบว่ามีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเจ็ดสิบหลังอันนี้สำรวจเบื้องต้นนะครับ
มีรถยนต์เนี่ยเสียหายไปสิบห้าคันนะครับผู้บาดเจ็บมียี่สิบเก้าคนนะ
คือชาวบ้านที่ในที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็มีแรงอัดแรงระเบิดเข้าไปตั้งแต่ช่วงเช้า
เนี่ยหรือว่าสูดกลิ่นควันสารเคมีเข้าไปเนี่ยคือบาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิต
แต่มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ เป็นเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยดับเพลิงนะฮะ
ชื่อว่านายกรสิทธิ์ราวพันธ์นะครับหรือว่าพอสอายุสิบแปดปีเป็นอาสาดับเพลิงนะครับ
เข้าไปช่วยดับเพลิงในจุดเกิดเหตุโอ้โหแล้วน้องตอนนั้นก็ไฟมันลุกพลึบขึ้นมาพอดี ค่ะ
ก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
นายวัญชัยคงเกษมบอกว่าไม่มีถังสารเคมีห้าแสนลิตรอยู่ใต้ดินของโรงงานนะครับ
เพราะทีแรกมีข่าวว่าใต้ดินยังมีสารเคมีอีกนะ มีอีกประมาณห้าแสนลิตรท่านยืนยันว่าไม่มีนะครับ
นี่เป็นเพียงข่าวลือนะครับแต่ไอ้สารเคมีในโรงงานเนี่ยถามว่ามีไหมมันก็มีนั่นแหละ
แต่แบบเก็บไว้ใต้ดินอีกห้าแสนลิตรเนี่ยไม่มีโรงงานแห่งนี้จากข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์
ระบุว่าโรงงานแห่งนี้ประกอบธุรกิจผลิตเม็ดโฟมจดทะเบียนเมื่อ ยี่สิบ มิถุนายน ปี สองห้า
ทุนจดทะเบียนเจ็ดสิบล้านบาทเจ้าของโรงงานเป็นคนสัญชาติไต้หวันนะฮะ
ผู้จัดโรงงานแห่งนี้นะครับโรงงานหมิงตี้อายุห้าสิบสี่นะครับผู้การก็เป็นชาวไต้หวันเหมือนกันนะครับ
เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนในพื้นที่นะฮะเพื่อไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นเนี่ยได้แจ้งว่า เขาเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับการผลิตทั้งหมดของบริษัท
ก่อนเกิดเหตุระเบิด เกิด ขึ้นตอน นั้นประมาณ ตีสาม กว่า นอนหลับอยู่ที่ห้องพักซึ่งอยู่ติดกับบริษัทนี่ เป็นจุดที่อยู่ ใกล้
มีคนงานมาเรียกแล้วบอกว่าสารเคมีรั่วไหล เขาก็รีบลุกขึ้นมาเพื่อจะไปตรวจสอบที่บริษัท
แต่ไม่สามารถเข้าไปได้เนื่องจากตอนนั้นสารเคมีที่มันรั่วไหลมาเนี่ยกลิ่นมันรุนแรงมาก
ก็ต้องพากันหนีมาแล้วมันก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้นทีนี้ก็ลุกลามเลย
ตั้งแต่ตีสามกว่าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ผู้จัดการบริษัทของโรงงานแห่งนี้นะครับบอกว่าในพื้นที่เนี่ยมีวัตถุดิบที่เก็บเอาไว้ใช้สำหรับผลิตเม็ดโฟมและเม็ดพลาสติกมีอยู่สามชนิด
ส่วนสาเหตุของการรั่วไหลของสารเคมีที่ว่าคนงานเข้ามาตามเนี่ยตรงนี้ทางผู้จัดการของโรงงานบอกว่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นจะไปดูเนี่ยปรากฏว่าระเบิดขึ้นมาก่อน อืมค่ะ
ที่คุณภาคภูมิเล่าไปก็ทำให้คุณผู้ชมเห็นภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่เรียงลงลึกไปแต่ละประเด็นนะคะ แต่ประเด็นสำคัญตอนนี้ก็คือคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงต้องระวังเรื่องของฝนที่ตกลงมา
เพราะว่าจะชะล้างสารเคมีที่อยู่ในกลุ่มควันนะคะสองก็คือทิศทางลมนะคะตอนนี้เนี่ยลมเนี่ยมุ่งหน้ามาทางเขตประเวศกรุงเทพมหานครแล้วก็ในพื้นที่ที่คุณวิมลวรรณรายงานไปเมื่อสักครู่นี้คือยังไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีควันไฟยังมีไฟปะทุขึ้นมาอยู่เป็นระยะระยะนะคะเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าปัญหาสำคัญคือจำนวนเจ้าหน้าที่มีน้อยมีไม่ค่อยเพียงพอ